ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุก็เบนเจอร์เพศพอดีนะครับยี่สิบห้านะครับ
เขาหายตัวออกไปจากบ้านเนี่ยตั้งแต่เจ็ดมีนาคมนะฮะ
มาพบอีกทีนึงก็คือเป็นศพเปลือยอยู่ริมถนนที่ลบบุรีนะครับ
คือจากผลการชนะสูตรของแพทย์เนี่ยบอกว่าเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แต่ว่าทางญาติญาติเขาก็ติดใจอยู่เพราะว่าวันที่หายไปเนี่ยเขาจำได้ ว่า
ญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยสวมแหวนครบสิบนิ้วเลย
แต่พอมาเจอศพเนี่ยมันเหลืออยู่แค่วงเดียว
ก็เลยเอ๊ะตกลงตายเพราะโรคประจำตัวหรือว่าอาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หรือถูกฆาตกรรมอำพลาง แล้วทิ้งศพเอาไว้ ค่ะ
หรือว่าจะมีคนมาเจอศพแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
เหลือแค่นี้ ถูกต้องเนี่ยเหลือวงเดียวเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเขาพบศพกันเมื่อเย็นวานนี้นะครับ
นายสมบูรณ์ยันอินผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลป่าตานอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับสภาพศพก็คือนอนหงายอยู่
สวมเสื้อผ้าเลยนะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็มีชาวบ้านในตำบลทะเลชุบศร
ที่มาขอดูศพนะครับผู้มาขอดูศพชื่อนางสาวชรินทิพย์ศรีบุญเรืองอายุสี่สิบห้าปี
พอเห็นศพเท่านั้นแหละโอ้โห ร้องไห้โฮด้วยความเสียใจเลย
แล้วก็บอกว่าคนตายเนี่ยคือลูกชายของเธอเอง
นี่ฮะ ลูกชายชื่อนายภูดิต เกรดศรีเผือกอายุยี่สิบห้าปี
นี่ฮะคนนี้ฮะนี่คือนายภูดิตนะฮะที่พบเป็นศพเนี่ยนะฮะ
หายไปจากบ้านตั้งแต่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาแม่มาดูศพแล้วบอกจำได้
นี่คือลูกชายหายไปตั้งแต่เจ็ดมีนาคม
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าสภาพศพของนายภูดิต
แหวนแฟชั่นสีเงินมีหัวพลอยสีน้ำเงินนี่ฮะสวมอยู่หนึ่งวงนะครับ
แล้วก็จะมีอักษรภาษาอังกฤษนะครับเขียนว่าวองโกเล่นะ แหวนเนี่ยสวมอยู่ที่นิ้วกลางมือขวา
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
วันนี้ผลชนะสูตรศพออกมานะครับบอกว่าเสียชีวิตเพราะระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนี่ฮะ
ก็เป็นการชนะสูตรศพจากทางเจ้าหน้าที่ที่ออกมาแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายภูดลอายุยี่สิบสองปีเป็นน้องชายของนายภูดิตผู้ตาย
บอกว่าพี่ชายเป็นคนเงียบไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่ก็จะมีอาการทางจิตประสาทนิดหน่อย
เหมือนกับสติไม่ค่อยดีมีปัญหาทางสมองแต่ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง
บางทีเนี่ยถ้าพี่ชายหิวเนี่ยเขาก็จะเดินออกจากบ้านไปเลย
บอกจะไปหาอะไรกิน แล้วก็จะหายไปนะแต่ก็จะกลับมา
ที่ผ่านมาพี่ชายเคยหายออกจากบ้านไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ตอนนั้นมีคนไปเจอ
แล้วก็มาแจ้งให้ครอบครัวทราบก็ไปตามกลับมาได้นะครับ
ครั้งล่าสุดพี่ชายเดินออกไปจากบ้านคือคืนวันที่เจ็ดมีนาคม
แต่ทีนี้เนี่ยหายเงียบไปเลยไม่กลับมาไม่มีชาวบ้านมาบอกให้ไปตาม
วันรุ่งขึ้นก็คือแปดมีนาคมที่บ้านก็ไปตามกันแล้วก็แจ้งความคนหายเอาไว้
เมื่อวานตำรวจโทรมาแจ้งว่าพบศพเหมือนกับพี่ชาย
แต่ว่าถูกทิ้งเปลือยเอาไว้ข้างทางริมคลองก็เลยไปดูกันนะครับ
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งตัวของน้องชายก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่าถ้าเป็นการฆาตกรรมเนี่ย
ใครจะเป็นคนฆ่าพี่ชายเพราะพี่ชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
มีนิสัยแบบเด็กเล่นชอบเล่นเด็กชอบเล่นกระเติงการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ยเด็กๆไม่พี่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ ไม่เคยไม่สู้ไม่ไม่ใช่ไม่สู้แต่ก็ไม่มีเรื่องไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยอยู่ที่นี่มา
ที่คาดว่ากลัวอาจจะไปเจอใครอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ครอบครัวของผู้ตายนี่เขามีอาชีพเปิดเคียงหมูนะฮะ
แล้วก็ขายอาหารด้วยอยู่ที่ตลาดตัวเมืองลบบุรีนะครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ครัวของที่บ้านผู้ตายนะฮะ
นางศรีประภัยอายุห้าสิบหกปีนะครับเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ครัวทำอาหารให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็สนิทกับผู้ตายมากก็จะหยอกล้อกันอยู่เป็นประจำ
เหมือนเป็นลูกชายคนหนึ่งสาเหตุการตายนั้นเธอก็ยังสงสัยอยู่
เพราะว่าปกติแล้วนายภูดิตผู้ตายเนี่ยเขาจะสวมแหวนสิบนิ้วเลย
เป็นแหวนแฟชั่นนะฮะ คือราคาก็แบบหลักร้อยอะไม่เท่าไหร่อะนะครับราคาไม่แพง
เป็นแหวนของสะสมของผู้ตาย เนี่ยฮะเขาจะมีเต็มเลย
ที่แม่ครัวให้ดูอะ แล้วผู้ตายเขาห่วงมากหวงแบบไม่ให้ใครนะครับ
ทีนี้ตอนที่พบศพเนี่ยก็น่าแปลกใจก็คือทำไมแหวนที่มือ มันเหลืออยู่แค่วงเดียวนิ้วเดียว
อ่า แหวนมากเลยนะ แล้วแหวนเขาเหลือวงเดียวเนี่ย สิบ เขาใส่หมดทุกนิ้วเลยนะ
รู้ป้าหาสาเหตุไม่ได้แล้วเสื้อผ้าเขาก็หายรองเท้าก็หายไปอะ
ถ้าเกิดว่าเขาสมมุติว่าเขาบอกว่าอะไรนะกระโดดน้ำเล่นน้ำตรงนั้นใช่ไหม
รองเท้าต้องอยู่เสื้อผ้าต้องอยู่ใช่ไหมเสื้อผ้าไม่อยู่รองเท้าไม่อยู่แล้วแหวนก็หายไป
วันนี้ครอบครัวได้รับศพของนายภูดิตมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดที่บ้านเกิดแล้วนะฮะที่อำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
แม่บอกว่าผลการชนสูตรเบื้องต้นบอกว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
แต่บาดแผลตามร่างกายจะมีร่องรอยอะไรหรือไม่ถูกทำร้ายหรือไม่อะไรยังไง
ต้องรอผลตรวจที่จะออกมาอีกสี่สิบแปดวันที่ผลตรวจอย่างละเอียดจะออก
แม่บอกว่าที่ผ่านมาเคยพาลูกชายไปหาหมอเกี่ยวกับอาการทางจิตประสาทมาแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ลูกชายไม่ชอบทานยาคาดว่าวันเกิดเหตุลูกอาจจะ เดินไป
แล้วก็ลงไปว่ายน้ำก็ได้แล้วก็ขึ้นมานั่งพักที่ริมทาง
แล้วก็ช็อกหมดสติเสียชีวิตไปเพราะว่าลูกชายเนี่ยชอบว่ายน้ำ
ชอบเล่นน้ำชอบดำน้ำแล้วแบบพอขึ้นมาจากน้ำก็จะชอบทำท่าแบบ
รับพลังแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย หายออกจากบ้านไปคืนนึงก็ไม่รู้ว่าที่เดินไปเรื่อยเนี่ย
จะมาลงเล่นน้ำตรงนี้หรือเปล่าพอขึ้นมาแล้วก็แบบช็อกไปเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องแหวนที่หายไปคาดว่าลูกอาจจะเป็นคนถอดแหวนเองก็ได้
ก่อนจะลงเล่นน้ำอะไรอย่างนี้อาจจะถอดแหวนเองก็ได้แล้วเหลืออยู่วงหนึ่ง
เรื่องทางคดีจะถูกฆาตกรรมหรือไม่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยสอบสวน
สืบสวนให้อย่างละเอียดกันแล้วกันทางญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพิ่มเติม
เขาใส่ชุด เสื้อกันหนาวแขนยาวแล้วก็แขนยาวแล้วก็เสื้อในสีดำ

วันที่ไหว้มีอาการอะไรแปลกไหมคะแม่?
ไม่มีค่ะปกติเขาก็บางทีเขาจะนั่งแบบ
คือเขาจะมีโรคส่วนตัวของเขาบางทีเขาก็พูดของเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หายขาดไหมเขายังไม่หายขาดดีเท่าไหร่ ยังมีอาการอยู่ถ้าเกิดว่าได้ไปเจอสิ่งยั่วยุอะไร ก็คือยังยัง
อีกก็จะมีอาการ เพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุการตายพนักงานสอบสวนสพลบบุรี สพเมืองนะฮะจะไปแกะรอยจากภาพจากกล้องวงจร

เพื่อจะดูว่าคดีนี้เนี่ยตกลงแล้วจะเสียชีวิตแบบไหน

จะได้คลายความ สงสัยจะได้ ชัดเจนนะคะ ครับอืมครับ